สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ
กลางสัปดาห์แล้วแต่ฝนยังคงตกชุ่มฉ่ำในหลายพื้นที่นะคะคุณผู้ชม จากการตรวจสอบพบว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ฝนในประเทศไทยจะตกลดลงค่ะแต่หลังจากนั้นฝนจะกลับมาตกอีกรอบนะคะ
โดยฝนที่ตกในช่วงนี้เนี่ยเกิดจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะซึ่งเป็นมรสุมประจำฤดูฝนของประเทศไทยค่ะ
มีกำลังแรงขึ้นคุณผู้ชมสังเกตเห็นได้นะคะจากบริเวณสีฟ้าๆนะคะที่พัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ
ส่วนภาคอีสานฝนยังคงน้อยกว่าภาคอื่นๆอยู่ค่ะ ในขณะที่ทะเลภาคใต้ฝั่งอันดามันตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะคะ
ฝนจะตกน้อยลงนะคะแต่ว่าคลื่นเนี่ยจะยังคงสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นชาวเรือยังคงต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือกันอยู่ค่ะ
ในขณะที่ประเทศจีนค่ะได้มีการสร้างป่ากลางเมืองค่ะ
ป่าแนวตั้งค่ะคุณผู้ชมทำให้ตึกเนี่ยมีแต่สีเขียวขจีแบบนี้นะคะ
ซึ่งนอกจากจะสามารถปรับทัศนียภาพให้มีขีดสีเขียวขจีสวยงามทั่วทั้งเมืองแล้วนะคะ
ยังสามารถช่วยเพิ่มออกซิเจนให้เมืองได้ด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ